ไปต่อที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ

ขยะส่งกลิ่นเหม็น ว่าต้องบอกว่าสั่งปิดขอให้ปิดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้องเรียนนะครับนี่แหละครับ โอ้ ครับ
ชาวบ้านตะบนไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
กว่า แปดร้อย คนนะครับรวมตัวกันที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลไก่คำ
เรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งปิดบ่อขยะดงสีบู บนเนื้อที่ เก้าสิบแปด ไร่เป็นการถาวร
หลังบริหารจัดการบ่อขยะไม่ได้สุขลักษณะนะครับ
ส่งกลิ่นเหม็นมีน้ำเน่าเสียและเป็นแหล่งกำเนิดของเชื้อโรคนานาชนิด
ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมานานกว่า ยี่สิบ ปี
นายทวีชัยพลธานีแกนนำสมัชชาประชาชนตะบนไก่คำ
ก็เปิดเผยข้อเรียกร้องของสมัชชาจำนวนสี่ข้อ
ข้อหนึ่งนะครับต้องยกเลิกเพิกถอนบ่อกำจัดขยะ
รวมจังหวัดอำนาจเจริญออกจากพื้นที่ป่าดงศรีโบตำบลไก่คำ
ข้อสองคืนพื้นที่ให้มีการปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นที่สาธารณะ
ที่ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ได้ร่วมกัน
ข้อ สาม ปรับปรุงพื้นที่ให้สภาพแวดล้อมใกล้เคียงบ่อขยะ บ่อกำจัดขยะ
รวมจังหวัดอำนาจเจริญให้ปลอดขยะ
และข้อสี่ห้ามไม่ให้มีการทิ้งขยะในบ่อกำจัดขยะรวมจังหวัดอำนาจเจริญแห่งนี้

โดยให้แต่ละท้องถิ่นกำจัดขยะในพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง
ทั้งนี้หากไม่มีการดำเนินการตามข้อเรียกร้อง
สมัชชาจะยกระดับการต่อสู้เรียกร้อง
โดยยื่นฟ้องต่อสารปกครองและยื่นหนังสือต่อสำนักงาน
เพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจและการใช้งบประมาณในการบริหารจัดการบ่อขยะแห่งนี้
ต่อมานะครับนายวิชยันบุรณกิจพินโยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ

ครับผมและรับหนังสือจากข้อเรียกร้องของชาวบ้าน
โดยมีการเจรจากันกว่าสองชั่วโมง
ทำให้โดยทำให้โดยชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับ
พอใจกับการผลการประชุม
ยอมสลายการชุมนุมและแยกย้ายกันกลับ

ก็ต้องมีการประชุมการหาบรือกันหน่อย

แสดงว่าเริ่มมีหน่วยงานเข้ามาสนใจ

ครับผมแต่มีข้อแม้ว่า

จะไม่มีการนำขยะมาทิ้งที่เบาะนี้อีกนะครับ ครับ

ยังมีการนำขยะมาทิ้งที่บ่อแห่งนี้อีกนะครับ

สมัชชาก็จะมีการยกระดับการชุมนุม
ซึ่งอาจจะย้ายสถานที่ไปยังหน้าที่วาการอำเภอ
เมืองอำนาจเจริญต่อไปครับเจ้านาย โอ้โห
นี่ฮะเรื่องชุมชนกับสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ดังนั้นให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้เลย

มีปัญหาความเดือดร้อนทุกด้านนะ
หกหก โทรเข้ามาในรายการของเราได้เลยรวมถึงเพจรายการรถปลดทุกข์ด้วยอีเมล address ก็ได้นะครับ ใช่ค่ะรถปลดทุกข์ at gmail dot com นั่นเอง คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ปกติรายการมา สามโมงครึ่ง ถึง สี่โมงครึ่งช่วงเย็น ใช่ครับครับ

หลังออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล สี่โมงถึงสี่โมงครึ่งนะคะ